สำนักข่าวญี่ปุ่นรายงานนะครับว่าสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโต
แห่งญี่ปุ่นมีพระราชประสงค์จะสละราชสมบัติ
ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับหลังจากที่ในช่วงหลัง
ทรงมีปัญหาทางด้านพระพลานามัย
ซึ่งจะทรงเป็นพระจักรพรรดิพระองค์แรก
ในรอบ สองร้อย ปีของญี่ปุ่นที่สละราชสมบัติครับ
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตที่มีพระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษา
ซึ่งได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระประมุขของประเทศ

มีพระราชประสงค์จะทรงสละราชสมบัติให้กับเจ้าชายนารุฮิโตมกุฎราชกุมาร

โดยทรงต้องการให้ผู้ที่สามารถทำหน้าที่พระประมุขของประเทศได้อย่างสมบูรณ์
ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิมากกว่าที่จะลดจำนวนพระราชกรณียกิจลง
เพราะพระองค์ทรงมีพระชนมายุมากขึ้น

โดยเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคนหนึ่งบอกว่า
จากตำแหน่งที่เป็นพระประมุกอาจจะทรงหลีกเลี่ยงที่จะประกาศในเรื่องนี้โดยตรง
จะตรัสถึงความรู้สึกและพระราชประสงค์แทน
ราชวงศ์ของญี่ปุ่นถือเป็นราชวงศ์เก่าแก่หลายพันปี
ที่สืบทอดเชื้อสายโดยไม่มีการขาดตอน
จนถึงองค์กรซึ่งเป็นองค์ที่ หนึ่งร้อย
กว่าครึ่งเคยมีการสละราชสมบัติ
แต่ถ้าดูย้อนหลังไปในช่วงครึ่งหลังของสมัยเอโด
หลังจากที่สมัยสมเด็จพระจักรพรรดิโคคากูเป็นต้นมา
เกือบ สองร้อย ปี ไม่มีการสละราชสมบัติเกิดขึ้นเลย
และในกฎมนเทียนบานปัจจุบันไม่ได้มีการระบุข้อกำหนด
เกี่ยวกับการสละราชสมบัติเอาไว้
ดังนั้นจึงคาดว่าจะต้องมีการอภิปรายสาธารณะ
ซึ่งอาจจะรวมถึงประเด็นการแก้ไขกฎมนเทียนบานด้วย